พูดถึงเรื่องของการตามหาคนหายนะคะ พระลูกวัดที่จังหวัดพิษณุโลกอะค่ะยังไม่เจอนะคะ
ก็หายตัวไปเก้าวันแล้วอะค่ะเจ้าหน้าที่ก็ยังคงค้นหาอยู่
ลูกสาวของพระรูปดังกล่าวบอกว่าพ่ออาจจะถูกฆาตกรรม
เพราะก่อนหน้านี้เคยมีปัญหากับพระลูกวัด ที่เดินทางไปด้วยกันแล้วก็หายตัวไปเนี่ยค่ะ อืม
นายนิสิตสวัสดิเทพในอำเภอนครไทยเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ทั้งตำรวจสพนครไทยจังหวัดพิศนุโลกหัวหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกชาติตระการ
กำนันผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเป็นร้อยคน
ที่บริเวณท้ายหมู่บ้านฟากน้ำตำบลบ้านพร้าวทางขึ้นเทือกเขาขี่ควาย
ก็คุยกันซักซ้อมความเข้าใจแบ่งกระจายกำลังกันออกค้นหา
เพราะพระลูกวัดของวัดบ้านพร้าวหายไปตั้งแต่ สิบเจ็ด ธันวาคม
นี่ก็เก้าวันแล้วนะคะพระเด็ดเปสโลหรือ พระสมเด็จที่คนในพื้นที่เขาเรียกกัน
อายุห้าสิบหกปีแล้วอะค่ะเดินขึ้นไปบนยอดเขาเพื่อร่วมสวดมนต์
พิธีเปลี่ยนเสาปักทงชัยที่ถูกกระแสลมพัดจนหักโค้น
ชาวบ้านเขาร่วมใจกันไปปักเอาไว้ในวันลอยกระทง
ลูกสาวของพระเด็ดนางสาวช่อเพชรนวลวันอายุยี่สิบแปดปีบอกว่า
เชื่อว่าพ่ออาจจะถูกฆาตกรรมนะคะเพราะปกติแล้วถ้าพ่อไปนอนบนเขาพ่อจะบอก
แต่ครั้งนี้แปลกมากไม่บอก ก็เลยเชื่อว่าไม่ได้ตั้งใจขึ้นไปนอนหรือไปทุดง
เพราะถ้าหลงป่าก็ไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะพ่อเคยขึ้นไปบ่อย
กุฏิก็มีร่องรอยการถูกรื้อค้นทรัพย์สินด้วยอะค่ะ ครับ
เขาเคยมาเล่าก่อนที่จะออกพรรษาเขามาบอกหนูว่าเขาน่ะอยากศึก
เขาไม่อยากอยู่ที่วัดเพราะว่าเขามีเรื่องกับหลวงพี่องค์ที่เขาไปด้วยกัน
เขามีเรื่องกันมีเรื่องกันตลอดเลยทะเลาะกันตลอดเรื่องยืมเงินอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องยืมเงินแล้วก็เคยยืมไปแล้วก็ไม่ให้พอมายืมอีกเขาก็ไม่ไม่อยากให้ยืมเนอะ
ก็จะจะมีปัญหาอยู่แค่องค์เดียวอะค่ะ หนูก็แค่แปลกใจว่าถ้าสมมุติว่าคนไม่ถูกกัน
แล้วทำไมเขาถึงไปด้วยกัน แล้วถ้าไปด้วยกันทำไมไม่มีคนเห็น
แต่ไอ้ที่มารู้ว่าไปด้วยกันคือออกจากปากหลวงพี่องค์นั้นเอง
แต่ทั้งที่ไม่มีคนเห็นนะคะ
ด้านนายกอบตบ้านพร้าวก็บอกว่า พระเดชบวชได้หนึ่งพรรษานะคะประมาณสิบเอ็ดเดือน
เป็นคนในพื้นที่ วันเกิดเหตุเนี่ยพระเด็ดออกจากวัดไปประมาณเก้าโมงเช้า
ไปกับพระอำนาจไปกันแค่สองรูปค่ะแต่ว่าพระเด็ดอายุค่อนข้างมากร่างกายไม่แข็งแรงด้วย
พระอำนาจเนี่ยหนุ่มกว่าก็เลยเดินล่วงหน้าไปก่อน
เพราะพระเด็ดบอกว่าให้เดินไปก่อนเดี๋ยวจะตามไป
พระอำนาจบอกว่าพอเดินไปถึงกลางเขา ก็ยังร้องส่งเสียงตอบโต้กับพระเด็ดอยู่นะคะ
พระอำนาจเดินขึ้นไปบนเขาถึงที่ปักทง
พระอำนาจบอกว่า เจอคนนึงที่อยู่บนเขาก็ให้อาหารให้น้ำส้ม
แล้วพระอำนาจก็เดินลงจากเขามาทางเดิมแต่พอลงมาทางเดิมเนี่ย
ก็ไม่เจอพระเด็ดไม่เห็นว่าพระเด็ดเดินตามมาค่ะ
ดังนั้นนับรวมวันแล้วนะตั้งแต่ที่หายไปก็เก้าวันนะคะ
การค้นหาวันนี้ก็ยังไม่เจอการค้นหาก็หยุดลงไปช่วงเย็น
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค้นหาต่อนะคะเพราะว่าตอนกลางคืนอาจจะไม่ได้ค้นหาต่อเนื่อง
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยก็จะค้นหากันต่อ
แต่อย่างที่ลูกสาวของพระเด็ดบอกว่าคือภายในกุฏิมีร่องรอยการถูกลื้อค้นนะคะ
เพราะปกติในกุฏิจะเรียบร้อยมากเรียบร้อยกว่านี้ก็เลยคาดว่า
อาจจะถูกฆาตกรรมเพื่อชิงทรัพย์เพราะว่ามีเงินพกติดตัวไปด้วยประมาณ หกพัน บาท
ตอนนี้มุ่งไปที่พื้นที่บนเขานะ หายไปตั้งแต่สิบเจ็ดแต่ว่ามารู้ข่าววันที่สิบเก้า ค่ะ
ทางในอำเภอนครไทยบอกว่าก็ปูพรมค้นหากันแบบโอ้โหละเอียดยิบทั้งพื้นที่อยู่เหมือนกัน